เอาละครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ไปดูกันหน่อยโอ้โหเขามีแจกของฟรี
โอ้โหเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าอาหารการกินเพียบแล้วที่สำคัญได้ลุ้นทองด้วย

นี่ฮะเป็นบรรยากาศการเลี้ยงอาหารฟรีเมื่อวานนี้เป็นการเลี้ยงกันเต็มที่เลย
ทั้งของขาวของหวานน้ำดื่มซึ่งเจ้าภาพของงานก็คือนายชัยสุวพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง
น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือครับมีลาบด้วยนะน้ำตกส้มตำเฉาก๊วยน้ำดื่มครับ
เลี้ยงบริการฟรีแก่พี่น้องประชาชนชาวอ่างทองที่บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมะตลาดทรัพย์ทวี
ถนนอ่างทองสิงห์บุรีตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เนื่องจากในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษซึ่งก็มีประชาชนเนี่ยนะครับสนใจมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับข้างเลย
ก็มาต่อคิวกันยาวเหยียดแต่ถึงจะมาเยอะกันแค่ไหนอันนี้รับรองเลยว่าได้อิ่มน้ำสำราญกันแน่นอน
เพราะว่าอาหารที่เขาเตรียมเอาไว้มีอย่างทั่วถึงนะครับ สำหรับกิจกรรมเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากประชาชนมากเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีหนี้ แจกคูปองฮะ เพื่อไปลุ้นรับรางวัล อะไรคะ เอาไปทำอะไร
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงห้ารางวัล เฮ้ยเนี่ยครับล้วงลงไปจับ ว้าว
แล้วก็ บอกว่าเป็นของใครใครที่ได้คูปองนี้ไปช่วยมารับหน่อย
นี่แล้วก็มีพัดลมอีกจำนวนยี่สิบรางวัล เหมาะกับอากาศช่วงนี้มาก
งานนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวง
ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

รีบมาเลยค่ะ ขอขอบคุณนายกชัยนะคะ ที่ให้หนูมาเลี้ยงอาหาร

ประชาชนที่เข้ามาทานอาหารกันนะครับ
นำกลับไปแม่คงแม่ค้าที่เข้ามาทำความดีร่วมกันมา ทำส้มตำขายลวกก๋วยตรงลวกก๋วยเตี๋ยว
เขาก็ได้รางวัลกลับไปอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นงานที่มีแต่ได้กับได้

ครับนี่แหละแต่ละคนได้ยินดีปรีดากันไป
ได้พัดลมกลับไปก็เปรียบเสมือนกับได้แฟนใหม่กลับบ้าน
แฟนนี้เนี่ยไม่เถียงด้วยนะทำหน้าที่ดีมากเลย
สายหน้าอย่างเดียวซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เป่าลมพูดพูดพูดพูด
แฟนที่พูดถึงก็คือพัดลมนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ถือว่าปลื้มปริ่มกันทั่วหน้านะครับเป็นกิจกรรมงานเลี้ยงอาหารฟรี
แล้วก็แจกสร้อยคอสร้อยคอทองคำนับว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยกันให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีความสุข
แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และความรักของประสบกรณิกรชาวไทยที่มีต่อในหลวงของเรานะครับ
ก็เป็นการจัดงานดีเนื่องในโอกาสมหามงคลนะคะ
ก็จะเป็นประจำนะเวลามีพระราชพิธีหรือมีโอกาสมหามงคลแบบนี้
ประชาชนคนไทยก็จะถือเอาวาระสำคัญนี่แหละทำความดี
ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เล็กน้อย
บางคนแบบทำร้านอาหารก็อาจจะเปิดให้ทานฟรี
บางคนมีของอะไรก็เอามาบริจาคกันแบบนี้นะคะน่าชื่นชมเนอะ
นี่แหละน้ำใจคนไทยไม่เคยมีทอดทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ